ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมคะก่อนนายกรัฐมนตรีจะเดินทาง
วันนี้เนี่ยนะคะตอนเย็นก็ปรากฏว่าการเดินทางของอีกท่านหนึ่งกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
คุณกายค่ะหมออ๋องรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
มีประเด็นจากโพสต์ของคุณพงพลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
พูดถึงการเดินทางไปดูงานที่ สิงคโปร์นะคะโดยโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะอืม
มีการโพสต์รูปของหมออ๋องนะคะคุณปฏิพัฒน์สันติพาดานี่แหละ
พร้อมกับข้อความหลับสบายนะอ๋องผลาญเงินภาษีนอนหรูคืนละหมื่นสอง
คนทั่วไปเช่าบ้านได้ทั้งปี
อ๋อนี่เป็นโพสต์ของคุณพงพลนะใช่ไหมฮะที่ที่อยู่รวมไทยสร้างชาติ
ใช่แล้วคือพอเห็นอย่างนี้คือแบบก็ต้องคลิกเข้าไปดูล่ะเพราะมันร้อนแรงหลับสบายนะอ๋องเนี่ย
คือมีการโพสต์เอกสารรายละเอียดค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางไปราชการที่สิงคโปร์ค่ะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ โดยหมออ๋องนี่แหละเป็นหัวหน้าคณะ
แล้วก็มีสอสอพักเก้าไกลอีกหกคนซึ่งมีค่าใช้จ่ายรวมหนึ่งล้านสามแสนบาท
แล้วคุณพงพลเนี่ยบอกว่าคณะของนายปฏิพัฒน์เนี่ย
ไปดูงานเรื่องระบบสารสนเทศระบบแรงงานเยี่ยมชมสิ่งแวดล้อมสิงคโปร์
ซึ่งไม่ใช่วาระเร่งด่วนไม่ต่างจากการไปเที่ยว แล้วยังพบสิ่งผิดสังเกต ครับ
คือมีค่าใช้จ่ายเกินจริงนี่เขาโพสต์ยาวเลยนะคะแล้วก็ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นนอนที่พักหรูตกคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคน ทั้งที่โรงแรมใจกลางสิงคโปร์ ครับ
คืนละ สองพัน ถึง สี่พัน ก็สามารถหาได้ ถ้าเป็นคนไทยทั่วไปที่ไม่มีฐานะเงินจำนวนนี้
ก็สามารถหาเช่าที่พักได้ทั้งปี แล้วก็เรื่องตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์
นะคะก็โพสต์ไว้บอกเนี่ยนั่งชั้นธุรกิจเพราะติดหรูอันนี้เขาโพสต์ไว้นะคะ
คือไปแคปหน้าจอมาจากในแบบเว็บไซต์ท่องเที่ยวตัวเครื่องบินเลยใช่ไหม
ใช่เวลาจองก็จะขึ้นเป็นมีช้อยให้เลือกแบบนี้แหละ

คือคุณคุณพงพลเนี่ยก็บอกตกคนละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนทั้ง
ทั้งที่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยบินไปแค่สิงคโปร์ราคาตั๋วธรรมดาอยู่ที่ สี่พัน บาท
คนทั่วไปบินไปกลับได้เป็นสิบรอบ
มีการตั้งคำถามปิดท้ายนะคะจากคุณพงพลบอกว่านี่คือความเท่าเทียมแบบไหน
ภูวิลล่าปาร์ตี้จิบวายพรีเมียมบนเครื่องบิน
วิวดีที่เซนโตซ่าพวกคุณนอนหลับสบายดีไหม
ภาระภาษีพี่น้องของคนไทย
ก็เลยเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์วันนี้ค่ะ จากโพสต์โพสต์นี้แหละ ครับ
ทีนี้ถ้าไปดูเอกสารแสดงงบประมาณเดินทางการดูงานในครั้งนี้นะคะ
ก็จะพบว่ามีผู้ร่วมคณะ สิบสอง คนนะคะ เป็นสสเจ็ดคนมาจากพรรคก้าวไกล หก คน
ซึ่งอันนี้รวมหมออ๋องไปแล้วแล้วก็มีจากเพื่อไทยเนี่ยคนหนึ่ง
ก็คือคุณสรรทิมสุวรรณสสเลย
ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าตัวเครื่องบินไปกลับค่าที่พักอย่างละสี่แสนกว่าบาท
ค่ารับรองสองแสนค่าเบี้ยเลี้ยงหนึ่งแสนกว่าบาท
ค่าของที่ระลึก สามหมื่น ค่าเช่ารถที่สิงคโปร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ค่ารถขนสัมภาระไปกลับสนามบิน สี่พัน
ค่าธรรมเนียมทำหนังสือเดินทาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เฉลี่ยแล้วสสเจ็ดคนเบิกงบประมาณ
ไปดูงานครั้งนี้คนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นถกร้อนแรงในโลกออนไลน์
ขณะที่ เจ้าตัวค่ะคุณปฏิพัฒน์หมออ๋อง
ซึ่งอยู่ระหว่างปฏิบัติราชการที่พิศนุโลก

บอกว่าแม้จะไม่มีคำเชิญให้ไปดูงาน
แต่นี่เป็นความตั้งใจที่จะไปเรียนรู้เรื่องการพัฒนารัฐสภาดิจิทัลนะคะ
แล้วก็เรื่องข้อกฎหมายที่ช่วยให้แก้ปัญหาหมอกควันได้สำเร็จ

เบิกจ่ายงบประมาณก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง
ตัวเลขในเอกสารที่ปรากฏเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตั้งงบประมาณเอาไว้ตามระเบียบปฏิบัติก่อนจะมีการใช้จริง

งบส่วนที่เหลือก็จะส่งกลับคืนคลังทั้งหมด
ไปฟังหมออ๋องพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
เราก็เตรียมการเรื่องนี้กันมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ
แล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง
ไม่ได้เป็นการ ใช้มากใช้น้อยกว่าที่จำเป็นนะครับ
แต่ส่วนเรื่องของการทำงบประมาณในเอกสารที่ออกมานั้นเองนะ
ก็เป็นการตั้งงบประมาณก่อนที่เราจะมีการใช้จริง
เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งงบประมาณแบบที่ตามระเบียบก่อนนะครับ
การใช้งบประมาณที่ไม่ถึงขั้นนั้นก็จะมีการกลับส่งกลับคืนคลังทั้งหมดครับ

ก็ทางด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่า
อนุมัติงบดูงานที่สิงคโปร์ให้นายปฏิพัฒน์และคณะไปแล้ว
ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเขาก็ต้องเขียนรายงาน
แล้วก็สามารถนำสอสอไปด้วยถ้าเป็นประโยชน์กับงานที่รับผิดชอบ
ส่วนหกข้อที่ไปดูงานก็เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มงานที่นายปฏิพัฒน์ดูแลอยู่ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนของรองประธานสภาคนที่หนึ่งในวันนี้นะคะ ครับ
ก็ถ้าไปดูตามข่าวเนี่ยนะฮะก็เห็นบอกว่าเหมือนกับคิดว่าจะไปดูงานที่ไหน
ตกผลึกมาอยู่สองที่มีสิงคโปร์มีไต้หวัน
ไม่ได้ในช่วงนี้ก็เลยสุดท้ายไปจบที่สิงคโปร์
แต่ว่าตอนนี้มันมีสองเรื่องนะที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกัน
ก็คืองบในส่วนนี้แล้วก็งบในส่วนที่คุณเศรษฐาและคณะเย็นนี้

ร้อนทั้งคู่ค่ะ ร้อนทั้งสองประเด็น ครับ ครับ